หลายคนดูแล้วตกใจอุ้ยหลังเหตุการณ์นี้เกิดอะไรขึ้น
เป็นเหตุการณ์ขณะเพื่อนเล่นกัน
ปุ๊บคลิปตัดจบโดยที่เพื่อนที่ถูกโยนลงไปในสระว่ายน้ำเนี่ย
หัวกระแทกหลายคนเอ้ยสุดท้ายเขาตายหรือเปล่า
คุณผู้ชมดู

คือผิดจังหวะไหมอ่ะผิดจังหวะมากแล้วมันตัดจบดื้อ
เป็นคลิปแค่แบบ ห้าถึงหก วินาที เท่านั้นเองแล้วจบแค่นั้นเหรอคะ?
โอ ยให้ คิดต่อให้ตามต่ออ้ ย่างเงี้ย เหรอคะ จบแค่นั้น้ เลย ให้ตามต่อโอย
แล้วคือเราดูเราก็แบบเฮ้ยเขาเป็นอะไรหรือเปล่านะคะ

ใช่โอ้โหจริงไม่ถึง ห้าถึงหก วิด้วย สาม วิเท่านั้นเองนะคะ
ตัดจบภาพศีรษะของวัยรุ่นรายนี้กระแทกขอบสระอย่างรุนแรงค่ะ
โดยคำบรรยายคลิปเนี่ยเขียนว่าเด็กเล่นแกล้งกันในสระว่ายน้ำ
คอหักตายเลยน่ากลัวเตือนลูกๆหลานๆ
อ้าว ส่งกันแบบนี้ก็ยิ่งสงสัยสงสัยกันต่อว่า
สุดท้ายจริงไม่จริงเป็นยังไงกันบ้าง
หลายคนก็เข้าใจไปแล้วว่าชายคนนี้เสียชีวิตนะคะ
พบว่าคลิปที่แชร์กันอยู่แล้วก็อ้างว่าชายในคลิปคอหักเสียชีวิตเนี่ย
เป็นคลิปตัดต่อมาอีกทีจากต้นฉบับมีความยาว สิบสาม วินาทีนะคะ
ลองไปดูคลิปเต็มๆ สิบสาม วิว่า เอ๊ะ สุดท้ายเป็นยังไงคะ ใช่ ยังหัวเราะกันต่อ แต่ก็ไม่ได้แพนให้เห็นภาพไปนะคะ ว่าสรุปลุกขึ้นมา
เลียนแบบเพราะอันตรายเกิดขึ้นได้นะคะ เจ็บนะเจ็บแน่ๆ ไม่รู้ด้วยว่าหลังจากนี้ต้องมีการไปเอ็กซเรย์ด้วยหรือเปล่า เพราะว่ากระแทกแรงแบบนั้น
อาจจะมีผลกับข้างในที่เรายังไม่รู้ เพราะฉะนั้น ใช่ ค่ะ
ว่ายน้ำก็คือว่ายน้ำนะคะคุณผู้ชม
อย่าเล่นอะไรที่มันไม่เกี่ยวกับการว่ายน้ำ

ถ้าจะกระโดดก็ไปสปิงบอร์ดอะไรก็ว่ากันไป